ต่อกันที่หาดใหญ่กันหน่อยค่ะไปดูเจ้าของเต็นต์รถกันหน่อย
คุณผู้ชมเขาออกมาร้องเรียนนะรถเนี่ยมันจอดในเต็นท์อยู่ดีดี
จู่มันมีรถเข้ามาพุ่งชนรถเสียหายตั้งสี่คันรวมแล้วสองล้านกว่าบาท
ไม่มีใครชดใช้ค่ะผ่านมานานแล้วด้วยคนขับยังทำมึนอยู่เลยค่ะ

เช้าตรู่สิบสามตุลาคมนะคะ
รถกระบะทะเบียนผอพึ่งกไก่เก้าแปดสามศูนย์นครศรีธรรมราช

แล้วก็พุ่งชนเต็นต์รถมือสองริมถนนกาญจนวานิช
ที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยเต็มเลย
รถยนต์ในเต็นต์เนี่ยเสียหายไปสี่คันค่ะ
เสาโครงสร้างร้านแล้วก็รั้วเสียหาย
เขาบอกว่าเจ้าของเต็นต์เนี่ยคิดค่าซ่อมแล้วเนี่ย

คนขับชื่อนายชัดชัยอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิแห่งหนึ่งในสงขลานี่แหละค่ะ
ก็รอให้การที่เกิดเหตุอยู่
บอกว่ารถเขาเนี่ยเสียหลักจากถนนลื่นก็เฉียวชนรถจักรยานยนต์มาก่อนด้วยนะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายแล้วมันก็ถลายพุ่งมาชนเต็นท์รถดังกล่าวนั่นเองค่ะ
ตำรวจสภคหงค่ะมาตรวจที่เกิดเหตุแล้ว
นัดสองฝ่ายเจรจาค่าเสียหายกัน
นัดยังไงยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้เงินสักบาทเลยนะคะ
ทางด้านนางสาวจรรย์นะคะแล้วก็นายพันฤทธิ์ค่ะ
สองสามีภรรยาเจ้าของเต้นรถบอกว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ความคืบหน้าไม่มีเลยนะคะคู่กรณีก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยค่ะ
สอบถามไปที่ร้อยเวรคอหงเจ้าของคดีเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไร
รอให้คำตอบเหมือนกันทั้งคู่บอกเลยว่าโอ้โห
คุณทำงานยังไงผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วทำไมให้คำตอบไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอะไรจะขายต่อรถก็ขายไม่ได้อีกเพราะว่ารถมันพังแบบนี้นะคะ
แล้วก็เต็นต์เขาก็ถูกชนจนพังแบบนี้
ใครจะมารับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
หวังว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้เร็วกว่านี้นั่นเองค่ะ